พอข่าวนี้มาปั๊บ แม่นักข่าวไปเจอคุณอนุทิน
ต้องถามสิต้องถามคุณอนุทินว่าไง

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทย

ท่านคะท่านคะเด็กเก้าขวบกับสิบขวบ
ที่นั่งสูบกัญชาริมชายหาดพัทยาเนี่ย
ท่านคิดเห็นยังไงคุณอนุทินตอบเลย
ต่อบอกว่าเรื่องเด็กเล่ร่อนเนี่ยนะ
ต้องให้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

จุติไกรเลิกพักไหนอะพักไหนอะ
ประชาธิปัตย์มันจะกลายเป็นเรื่องการเมืองไปแล้วหรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะถามว่าอันนี้ ท่านคิดเห็นยังไง
ท่านบอกว่าเรื่องเด็กเล่ร่อนพัฒนาสังคมต้องมาดู
ไม่ใช่แค่สูบอย่างเดียวยังมีเด็กเล่ร่อนดมกาวด้วย

นักข่าวถามต่อเพราะยังไม่ได้คำตอบคุณอนุทินมองว่าเจ้ากระทรวงดูแลเรื่องนี้สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ไม่ทำหน้าที่หรือเปล่าคุณอนุทินบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันสสของพรรคประชาธิปัตย์
ในจังหวัดระยองหมออะไรนั่นน่ะนะหมออะไรนั่นน่ะเขาคงมีประเด็นเหมือนกับว่า
สร้างเรื่องขึ้นมาเด็กเก้าขวบที่ไหน
จะมีปัญญาไปซื้อบ้องกัญชาจัดฉากนั่นแหละ

คือเด็กเล่ร่อนก็ไปจัดการเด็กเล่ร่อน ไหนนะ ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวสสสสประชาธิปัตย์ที่ระยองเขา คุณหมออะไรนะเขาก็คงมีมีประเด็น มองว่าประชาธิปัตย์ไม่ทำหน้าที่ มองว่าประชาธิปัตย์ไม่ทำหน้าที่

ให้คนถ่ายรูปก็จัดฉากกันมาทั้งนั้นรู้กันอยู่
คือจริงคุณอนุทินก็พยายามตอบแบบ
บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นจะไม่ให้เป็นเรื่องการเมือง

ขณะที่นายกริติวัฒน์อายุสามสิบห้าปีคนถ่ายคลิป
แล้วก็โพสต์ภาพนี้ภาพที่เป็นประเด็น
สูบกัญชาริมชายหาดพัทยาเนี่ย

ผ่านเฟซบุ๊กยืนยันว่าไม่เคยคิดจะจัดฉากเพื่อทำคอนเทนต์
สิ่งที่เห็นในภาพเป็นเหตุการณ์จริง
เด็กพวกนี้ทำอย่างที่เห็นในรูปกันจริง
ไม่มีการแสดงไม่มีเงินไปจ้างให้มาทำ
ตัวผมเองคือคุณกิติวัฒน์เนี่ย
ไม่เคยรู้จักกับเด็กกลุ่มนี้มาก่อน
ถ้าผมไม่ลงพื้นที่ไปตามหาเด็กพวกนี้เด็กพวกนี้
จะได้ไปถึงมือเจ้าหน้าที่สถานสงเคราะห์ไหม
อ่า ส่วนที่โอ้โหควันออกหูมากที่สุด
คงจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์แหละครับ
ที่คุณอนุทินใช้คำว่า คุณหมอคนนั้นน่ะ
หมอคนนั้นน่ะนายแพทย์บัญญัติเจตนจันทร์ครับ
สระยองครับยืนยันไม่มีใครจิตใจ

ที่จะจัดฉากสร้างข่าวให้เด็กไปสูบกัญชา
แต่หากนายอนุทินจะคิดไปเองว่าเป็นการจัดฉาก
ก็เอาที่สบายใจและคิดว่าในประเทศนะ

เป็นการจัดฉากอย่างที่นายอนุทินคิด

ราเมฆรัตนชเวงโคศกภักดิ์ประชาธิปัตย์ครับ

คงไม่มีใครปัญญาอ่อนไปจัดฉาก
บ้องกัญชามาให้เด็กผีกัน
เพื่อเอามาเป็นประเด็นห้ำหั่นกันในทางการเมืองหรอก
ให้เวลาพักภูมิใจไทยเจ็ดวันทำอะไรอะ

พักภูมิใจไทยให้เวลาเจ็ดวันนะไปหาหลักฐานมา
ที่กล่าวหาว่าเป็นการจัดฉากเอาเด็กมาสูบกัญชาน่ะ
ถ้าหากหาไม่ได้คนพูดต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
ราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ครับ
นี่ฮะเอาล่ะมันจะกลายเป็นเรื่อง
ความขัดแย้งทางการเมืองหรือเปล่า
จะโหวตจะคว่ำเรื่องกฎหมายกัญชา
ก็ยังเป็นที่จับตามองกันอยู่
ย้ำอีกครั้งเมื่อกี้ผลโหวต นะครับ ค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมมากทุกช่องทาง
ทั้ง YouTube Live Facebook Live นะครับ
ก็เชื่อว่าเป็นการจัดฉาก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็ไม่เชื่อว่าเป็นการจัดฉาก

เสียงทุกเสียงของคุณผู้ชมขอบคุณที่คุยกันครับ

เห็นคุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นมาเยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมีประเด็นอะไรทางสังคม
เราจะชวนคุณผู้ชมโหวตแบบนี้
สะท้อนความคิดเห็นแบบนี้อีกนะคะ